เรื่องราวต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องราวของน้ำเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งชีวิตที่มีค่า อืม
เพราะว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันตกลงไปในน้ำแล้วมันก็รอคอยความช่วยเหลือ
เอาใจช่วยมันหน่อยนะคะว่ามันจะมีชีวิตรอดและจะมีใครมาช่วยมันได้ไว้หรือเปล่าค่ะ ทำไงจะช่วยไหม
ตรงวงกลมแดงอะนั่นอะเห็นดำตรงนั้นไหมเนี่ย
คือหัวของเจ้าสุนัขนะคุณผู้ชม โอ้ทำไมสังเกตดีๆนี่ไม่รู้นะ
ใช่แล้วน้ำมันไหลแรงมากเลยนะคะมันกำลังเหมือนลอยโผล่อยู่ท่ามกลางกระแสน้ำ
มีคนผ่านมาเห็นเขาก็เลยถ่ายคลิปภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้แล้วก็ไปตามคนมาช่วยเหลือ
ครับงานนี้ลุ้นนะคะในขณะที่รอการช่วยเหลือเนี่ย
กระแสน้ำมันค่อยพัดเจ้าสุนัขตัวนี้ไปเรื่อย

แล้ว อาการของน้อง เหมือนจะหมดแรงแล้วอะค่ะคุณ
คือน้ำมันแรงมันก็เหนื่อยนะคนยังเหนื่อยเลยนะคะตกไปแบบนี้

ตาปุ๋ยเป็นใครไม่รู้แต่รู้ว่าตาปุ๋ยตาปุ๋ยคือฮีโร่ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะ ไวกว่าน้ำที่พัดก็ตะปุ๋ยนี่แหละค่ะคุณ
สุดยอด ลุ้นกันแทบตายใจหายใจคว่ำกันหมด
สุดท้ายคุณเห็นภาพนี้ไหมอะ โอ้ยชื่นใจ
ตาปุ๋ยช่วยน้องสุนัขขึ้นมาได้นะคะ ครับ
นึกว่าน้องจะไม่รอดซะแล้วโดนน้ำพัดไปไกลเลย
ถ้าตะปุ๋ยมาช้ากว่านี้อีกนิดน้องอาจจะช่วยน้องไม่ได้แล้วนะ
สภาพน้องนี่หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วอะค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าทุกชีวิตมีคุณค่านะคะคุณผู้ชม
แต่ก็ต้องชื่นชมตาปุ๋ยแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงนะกระแสน้ำมันเชี่ยวแบบนี้
ก็ถ้าเกิดใครไม่มีความชำนาญในการพายเรือหรืออะไรแบบนี้
เราก็ไม่แนะนำให้ลงไปเหมือนกันนะคะ
ครับ เชื่อว่าตะปุ๋ยก็คงมีความเชี่ยวชาญพอสมควรแหละ

แล้วก็เนี่ยชื่นชมกันนะในโลกโซเชียล
สุดท้ายน้องก็รอดปลอดภัยออกมาแบบนี้

ก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊คแบบนี้เนาะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือน้องหมาด้วยนะคะ
มาจากไหนไม่รู้เขาบอกอย่างนี้แต่ว่า
ใครรู้จักก็ติดต่อยาดของน้องไปได้นะถ้าเห็นหน้านะคะ
แจ้งได้นะคะที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสวรรคโลกนะคะ
คะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมยังไง
มีเจ้าของมารับน้องกลับบ้าน อ๋อ
จากที่โพสต์ไว้ตามเพจนี้นะคะ
แล้วก็ต้องขอบคุณตั๊บปุ๋ยด้วยนะคะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
รวมไปถึงผู้ที่ช่วยเหลือน้องๆทุกๆคนนะคะ
ทุกชีวิตมีค่านะ คุณผู้ชม ใช่